มาดูกันต่อกับหนุ่มมาชกันค่ะ

หลังจากที่ใบเฟิร์นพิมชนกออกมาบอกว่าเลิกแล้วกับท็อปจรนค่ะ
ประกอบกับคุณชื่ออะไรคุณมาร์ช
เรื่องต้องเล่นละครกับใบเฟิร์นเรื่องใหม่กุ๊กกิ๊กไง
กลายเป็นว่ามาร์ชเป็นมือที่สามคุณผู้ชม
เจ้าตัวก็เลยต้องออกมาขอโต้นะคะ

มือที่สามใบเฟิร์นท็อปจรนจริงหรือเปล่าจัดไปค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็ไม่เป็นเพื่อนกันนะครับไม่ได้ไปเข้าไปเกี่ยว
มีก็มีเจอเจอกันงานก่อนหน้านี้
แล้วก็ออกกองก็บอกว่าเออสู้แต่ว่า

เราก็ไม่กล้าไปแตะมากอะไรอย่างนี้

อย่าโยงเลยมันมันไม่เกี่ยวกันครับ ยืนยันว่าเราไม่มี
เกี่ยวข้องอะไรด้วยทั้งสิ้น ไม่มีครับ คนคนของเรามีอยู่จริงๆไหมมีคน อืมไม่มีครับ ก็ยังแบบว่าเรื่อยๆทำงาน ก็ยังโสดนะคะ

จบปัญหามือที่สามได้ด้วยอะไรรู้ไหม

ใช่หรือว่าเปิดตัวพี่แจ๊กกะลีนก็ได้นะคะพร้อมมากเลยค่ะ